ตาดีได้ตาร้ายอย่าหลุดโฟกัส
ระหว่างแม่ลีเดียกำลังปั้นหน้าละเลงเมคอัพอยู่นั้น
อะเห็นแคปชั่นแม่เดียคนสวยถามหาน้องดีแลนลูกชายซะด้วย
อ้าวลูกวิ่งไปนู่นละแม่
แต่ที่ตั้งใจจะมองถึงลูกสองก็บ่ยั่น
มาเติมความหวานให้กันทุกเวลา
อย่างลูกชายคนโตเฮ้ยคุณพ่อแมททิวนี่ไง

พร้อมคุกคามคุณถึงที่

ขยันอ้อนนิดสะกิดหน่อย
แหม่ระวังเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะคะ
พ่อแมททิว
เจาะแจ๊ริมจอ